แคว้นล้านนาในอดีตจะตั้งชื่อวัดตามบ้านหัตถกรรมซึ่งสังกัดศรัทธาวัดนั้นๆเช่นวัดช่างแต้มวัดช่างเคี่ยนวัดช่างค้องวัดพวกช้างและวัดพวกดาบ
หมู่บ้านที่เป็นแหล่งผลิตหัตถกรรมใดก็เรียกชื่อตามนั้นเช่นบ้านช่างหม้อริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานี
บ้านช่างคล้องริมแม่น้ำกวงจังหวัดลำพูน บ้านช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
การเรียกชื่อผลิตภัณฑ์ตามชื่อย่านบอกถึงคุณภาพฝีมือหรือลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากที่อื่นๆเช่นมีดอรัญญิก โอ่งมังกรราชบุรี ผ้าไหมโคราชผ้ายกเมืองนคร ผ้าทอพุมเรียงเป็นต้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน